ร้องได้

ที่บ้านของผมอยู่ด้วยกันหกคนครับ

มีพี่ มีตา มียาย แล้วก็ตัวของเชนเองครับ
พ่อของผมชื่อชินอายุ สี่สิบสอง ปีครับ
ตอนเช้าพ่อของผมก็จะไปขับวินมอเตอร์ไซค์ครับ
ใครให้ไปไหนก็ไปครับ
เป็นห่วงเรื่องที่พ่อขับไปไกลแล้วพ่อจะเหนื่อยครับ
ตอนกลางวันก็รับจ้างทั่วไปครับ
ซ่อมทีวีบ้าง ซ่อมรถบ้าง
ตอนกลางคืนพ่อผมก็จะไปทำงานเป็นยามเฝ้าหอครับ
ผมชอบตามพ่อไปเป็นยามบ่อยครับ
ไปตรวจดูว่าอะไรผิดพลาดไหมครับ
แล้วก็ไปตรวจดูว่าโจรขโมยอะไรไหม
ตอนนี้ไปกับพ่อเหมือนผมไปประจนภัยที่แดนโลกกว้างเลยครับ
ผมรู้สึกว่าผมเป็นปีเตอร์แพนไปตรวจครับ
พ่อผมทำงานหนักมากได้นอนวันละสองชั่วโมงครับ
พ่อเป็นโรคความดันโลหิตสูงผมสงสารพ่อมากครับ
แม่ผมชื่อคำอายุสี่สิบสองปีครับ
ก็รับจ้างทั่วไปใครจ้างให้ทำก็ทำได้หมดครับ
ผมจะสงสารแม่เวลาที่แม่เหนื่อยแล้วแม่ก็จะหน้ามืด
แม่ก็เลยทำงานไม่ค่อยได้ครับ
นอกจากนี้ยังมีตาผมชื่อตาไมครับ อายุ หกสิบแปด ปีครับ
รับจ้างล้างจานล้างหม้อครับ
ตาก็แก่ครับล้างจานบ่อยแล้วก็จะหน้ามืดครับ
ส่วนยายผมชื่อยายมินอายุหกสิบห้า
ป่วยเป็นโรคผิวหนังครับ
ติดสารเคมีที่เขาฉีดยาฆ่าแมลงครับ
ผมมีพี่ชายอีกคนนึงอายุสิบสองปีชื่อชิวครับ

เวลาที่พ่อแม่ไม่อยู่แล้วอยู่กันสองคนนะครับ
พี่ผมก็ทำอาหารให้กินครับ
น้องเชนจะมีนิสัยร่าเริงแจ่มใส
แล้วก็ชอบช่วยทำงานในบ้านช่วยพ่อแม่ช่วยพี่
แล้วก็ที่เขาชอบมากที่สุดก็คือตามคุณพ่อไปเฝ้ายามที่หอพัก
ที่บ้านมีอาชีพทำนาตั้งแต่สี่สิบกว่าปีมาค่ะ
เป็นนาของตัวเองนี่จำนวนห้าไร่ค่ะ
ที่เหลือ สามสิบ กว่าไร่นั่นก็คือเป็นที่เช่านาของเขา
กู้ยืมมาลงทุนบ้างเพราะว่าบางทีเราไม่มีทุนเอง
พวกยาฆ่าแมลงพวกค่าปุ๋ยค่าอะไรอย่างนี้
เราจะต้องไปเอากับเจ้าของที่ที่เราเช่าอะค่ะ
ที่ว่าขาดทุนเนี่ยเพราะว่ามาเจอภัยแล้งหลายปีอย่างนี้ค่ะ
แรงสุดๆเลยก็คือเนื้อที่เช่าสามสิบกว่าไร่เนี่ย
ได้ข้าวแค่สี่กระสอบ แล้วมันค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันก็มีเพิ่ม
จากที่เราแบบว่าจะได้จ่ายค่ายาค่าแมลงค่าปุ๋ยค่าอะไรเขาอย่างนี้
ก็ไม่มีให้เขาแล้วก็ค่าเช่าก็จะไม่มีให้เขาเหมือนกัน
สู้ทนทำมาเรื่อยจนครอบครัวเป็นหนี้ถึงสามแสนนะคะ
ตาก็เลยตัดสินใจมาทำงานที่วัด
เพื่อที่จะช่วยลูกทำงานใช้หนี้อีกแรงหนึ่ง
อยากใช้หนี้เสร็จก่อนตายครับให้ยายอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
ส่วนผมทำงานอยู่ที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีครับ
เวลาคิดถึงก็เหงานอนคนเดียวมันก็เหงาครับ
เวลานั่งได้คิดถึงก็เกือบร้องไห้เลยครับน้ำตามันไหลบ้างเลย
เวลากินข้าวแต่ก่อนรุ่นยายมันทำกับข้าวให้กินไง
แล้วกินของไอ้ต้องต้มให้เปื่อยๆไงเหมือนกับต้มไก่ต้มหมูอะไรเงี้ย
ทำเองก็ไม่มีเวลาเช้ามาตีสี่ก็ตื่นแล้ว
คิดถึงตามากเลย
กลัวแกไม่ได้กินข้าวกลัวแกไม่สบายอย่างโน้นอย่างนี้

ตั้งแต่แต่งงานมาไม่เคยห่างกับตาเลย
ต้องห่างกันเพราะมีหนี้สิน

แล้วก็มันบางทีก็คิดท้อแท้ในชีวิต
บางทีก็เออ เราต้องสู้
ตาผมก็คิดถึงยายมากไม่มีเวลาไปหายายเลยครับ
เขาต้องทำงานหนักแล้วก็กังวลเรื่องหนี้สินครับ
ผมอยากให้ตากับยายหมดหนี้สิน

เพราะว่าเขาสองคนรักกันมากครับ

ตอนเขายังเป็นนุ่มอยู่เขาก็แต่งงานกันจูบกันครับ
ตอนนี้ก็ยังรักกันอยู่ครับ
เดี๋ยวผมจะหาเงินให้ยายกับตามาอยู่ด้วยกันครับ
รักตากับยายมากนะครับ

วายเป็นนักมวยเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องเชนนะครับอยู่ชั้นอะไรแล้วครับ

มากับตากับยายกับแม่กับพ่อกับพี่ครับ

สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ

เชน ขอถามอะไรหน่อยสิ

เฮ้ย

เห็นเลย เขาทำโชว์เราเลยเหรอ?
แล้วเวลาเราเห็นตากับยายจูจีกัน

สนุกตามไปด้วยใช่ไหม

แล้วเชนเห็นทำไมไม่ห้ามอะ
ก็อยากให้เขามีความสุขอะ

เวลาจูจีกันทำแบบไหนคะคุณตา
เนไง

เห็นบอกว่าชอบไปทำงานกับคุณพ่อนี่น่ะใช่ไหม

ก็คือว่าต้องไปคอยสอดส่อง
แล้วก็ดูแลคอยจับผู้ร้ายใช่ไหม

แล้วก็ไปตรวจดูว่ามีอะไรผิดพลาดไหมคะ
เนี่ยอีกนิดเดียวก็จะเป็นตำรวจได้อยู่แล้วนะ

เวลาเอาไฟฉายไปส่องทางเดินตามพื้น

คิดว่าอาชีพรอปภซิเคียวเรตี้หรือว่ายามเนี่ยมีความเท่ยังไงบ้างครับ

จ๊าบนี่มันสมัยลุงนี่แล้ว
ของเราเนี่ยควรจะเลิกใช้ได้แล้วจ๊าบ
คุณป่าภูมิใจได้เลยว่าสิ่งที่คุณป่าพูดนี่คือสิ่งที่เด็กวัยรุ่นพูดเหมือนกัน

เชนเชนน่ารักมากเลยอะชอบจัง
เอาละน้องเชนเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันท่าทางจะมีเรื่องคุยเยอะสำหรับครอบครัวนี้นะทั้งคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายแต่วันนี้เดี๋ยวลุงจะถามก่อนว่าอยากได้เงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตเท่าไหร่เอา

นะครับ โว้ โว้

แต่ความต้องการ ความต้องการสูง
เอาสามแสนไปทำอะไรครับน้องเชน

มีหนี้อยู่เท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ลูก
แสนครับสามแสนนี้เลยใช่ไหม

ก็ได้อยู่ด้วยกันมีความสุข

เชนต้องร้องให้ไม่ผิดเลยนะครับ

กับสามตัวช่วยที่เรามีให้

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทมาเลยครับ
๔แสนบาท

รู้จักครับ รู้จักด้วย

รู้จักเพลงนี้ได้ยังไงคุณตาคุณยายฟังเหรอ

ร้องด้วยกันฝึกด้วยกันว่าอย่างนี้

เห็นความมุ่งมั่นและตั้งใจมากเลย

ให้คุณตาคุณยายให้ได้คุณตามัย

เพื่อให้คุณตาคุณยายได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง

พี่เชน พี่เชนบอกเอ่อคุณตาซิลูกภาษาที่บ้านอะ

สุรินไหมสุรินพูดอย่างนี้ไหมนี่คือภาษาสุริน

เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทน้องเชน
มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้ตั้งแต่เพลงแรกเลย

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่า

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน

แต๋วจ้า เห็นใจเธอนะแต๋วของพี่
พี่หลงรักเต๋วมานาน ทุกวันคิดถึงคนดี
แต๋วไม่ปราณีพี่บ้างหรือไร
แต้วเอ๋ยก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล
เดี๋ยวนี้แต๋วจากไปไกล ทิ้งพี่ให้โศกอะไร
เต๋วไปอยู่ไหนไม่บอกพี่เลย
พี่หลงรักเตวมานาน เห็นใจพี่เถิดตะวัน
อย่าทรมานด้วยกันเฉยเมย
กลับมาเถอะนะที่รักอย่าช้านักสิสามเชย
แต๋วเอ๋ยเห็นใจหน่อยสิ
แต๋วจ้า
กลับคืนบ้านนาเถอะนะควันพี่
เต๋วผิดพี่ให้อภัย ถึงใครเขาไม่ปราณี
กลับเถิดคนดีพี่ยังต้องการ